ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปร้านชานมไข่มุกชื่อดังที่สงขลากันหน่อยดีกว่า

รายนี้ดังนะเพราะว่าคนไปนั่งดื่มกันเยอะเลย
แต่พาไปนี่ไม่ได้พาไปชิมนะคะ
พาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึง

เอาก้อนหินคว่างเอาเก้าอี้เครื่อง
แล้วก็ไปถีบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านพังทลาย

นี่ค่ะพฤติกรรมเรียกเท้าเห็นเห็นเลยจริงเนี่ย
คนเข้าไปรุมเลยคือคุณผู้ชมจะเห็นนะ
เริ่มจะเอาก้อนหินคว่านแล้วก็ค่อยยกเก้าอี้เครื่องทีละตัว
สองตัวจนของที่ร้านเนี่ยมันก็เริ่มพังหลุดลงมา
ตอนที่ก่อเหตุไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่ที่ร้านนะคะ
ลูกค้าก็อยู่ที่ร้านเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงก็อยู่ที่ร้าน
ก็ตกใจกันนะคะแล้วก็ไม่มีใครกล้าออกมา
ระงับเหตุเพราะว่ากลัวจะถูกทำร้าย

ทำลายร้านเขาไม่พอมันจะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านคันหนึ่ง
เดินออกมาถีบมอเตอร์ไซค์ล้มด้วย

แล้วก็ปล่อยลมยางด้วยนะคะยังไม่พอยังไม่หนำใจ
รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวชี้หน้าตะโกนด่าเขาไปทั่วเลยค่ะ

เอามีค่ะเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงน่ะไม่กล้า
แต่พออลวาดหนักเข้าเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนแรกมากันสองสามคนสักพัก
สหบาทาคุณผู้ชมค่ะ ตามมาเรื่อยนะ
พอสามคนแรกเปิดคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกมารุมมาตุ้มกันเกือบสิบคนนะคะ

ก็ คือมุมหนึ่งมันก็สงสารนะที่ถูก ถูกหยุดด้วยต้องการรุมกันแบบนี้
ต้องรุมแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ทำเอาไว้นะ
เขาก็ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไว้อีกจะไปทำลายข้าวของเขาถึงขนาดไหนอีก ใช่ไม่รู้ว่าจะไปโดนตัวคนไปถูกทำร้ายหรือเปล่านะคะซึ่งหนึ่งใน
กลุ่มคนที่เข้าไปรุมเนี่ยก็มีแฟนหนุ่มของเจ้าของร้านชานมไข่มุกด้วย สุดท้ายสภาพของผู้ชายคนนั้นค่ะ ครับ
นอนแผ่หราสองสลึงเลยแทบสลบอะค่ะ
รุมเข้าไปนะคะตำรวจเขาก็มาคือเขาก็มีคนแจ้งตำรวจด้วยนะคะ

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปรวมถึงชาวบ้านแถวนั้นนะ

ว่าโอ๊ยคนนี้ เคยเห็น เขาสติไม่ค่อยดี
เขาเป็นพฤติกรรมแบบนี้แหละก่อนหน้านี้เคยทำร้ายคนขับตุ๊กมาแล้ว
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านชานมไข่มุกนี้เลยค่ะ
ไปเจอเจ้าของร้าน วันนี้ร้านปิดให้บริการ
เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไร
บอกว่าเดี๋ยวรอให้ตำรวจสภเมืองสงขลาเป็นคนตัดสินแล้วก็ดำเนินการดีกว่า
รับความผิดที่ไปทำร้ายร่างกายเขาแหละ
แต่ถ้าเขาไม่ทำก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้
พังทำลายข้าวของในร้านไปมากขนาดไหน
เผลออาจจะทำร้ายแฟนสาวของเขาหรือลูกค้าก็ได้
คุณดูก้อนหินที่เขาคว่าง มันไม่ใช่ก้อนหินก้อนกรวดเล็กนะคะ
อิดแบบเป็นอิดบล็อกอะครับน้อง
นักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
คือตอนแรกเขาเห็นผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาอยู่หน้าร้าน
สักพักก็หยิบหินเมื่อสักครู่นี้เครื่องใส่ร้าน
เดินไปหยิบเก้าอี้ไม้ที่หน้าร้านโยนใส่ตัวที่และตัวหนึ่งตัวที่สอง

เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงก็ตกใจก็ไม่กล้าออกมา
กลุ่มนักศึกษาที่เป็นเจ้าของรถไง

เขาเห็นเขาบอกเอ้ยไม่ไหวแล้วล่ะ
ถีบรถเขาล้มแบบนี้อะเปิดเลยละกัน
เลยเนี่ยวิ่งเข้าไปกรูเข้าไปแล้วก็รุมกระทืบกันนะคะ

ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ธันวาคม ไปฟังเสียงนักศึกษาเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ก็ได้ยินเสียงดังแบบโวยวายแล้วหนูเดินออกมา
หนูก็เห็นเขาเดินอยู่หน้าร้านตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าเหมือนเขามีเสียงดังเฉยไม่ได้ทำร้ายข้าวของอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พอสักพักคือเขาก็อยู่ดีเขาก็เริ่มไปเอาเก้าอี้มา

แล้วก็รวมไปถึงทำลายรถด้วยค่ะเอา
เอาก้อนหินหรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะมาทุบค่ะ
เห็นบ่อยค่ะคนนี้แต่ว่าเหมือนไม่ได้มีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ
เพิ่งเป็นเมื่อคืนค่ะที่มีอาการคุ้มข้างจนทำลายข้าวของค่ะ

คือตอนแรกที่เขาไม่ทำร้ายร่างกายของแฟนเจ้าของร้านนะคะ
จะไม่มีใครเข้ามายุ่งเพราะว่ารอตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
แต่พอแบบทำร้ายร่างกายเกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นก็เลยเข้ามาช่วยค่ะ
คือเขาก็บอกว่าก็เคยเห็นผู้ชายคนนี้เดินขอเงินนักศึกษาในระแวกนั้นบ่อยครั้ง

ผู้ชายคนนี้ชื่อเอกอายุสามสิบหกปี
เป็นลูกชายร้านขายยาที่อยู่ติดกับร้านชานมไข่มุกนั่นแหละ

ร้านยาก็ไม่ได้เปิดแล้วด้วยเพราะว่าพ่อนายเอกป่วย
ก็เปิดร้านไม่ไหวก็ย้ายกันออกไปอยู่ที่อื่น
นายเอกเนี่ยขึ้นชื่อมากเลยระแวกนี้
เป็นที่เอือมระอาของคนชาวบ้านแถวนั้นเลย
เพราะว่าชอบอารวาสลักษณะแบบนี้ประจำ
แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนรุนแรง

พฤติกรรมส่วนใหญ่ของเอกก็คือ
ชอบเดินเข้าร้านสะดวกซื้อหยิบขนมบ้างหยิบเบียร์มาดื่มบ้าง

เขาไม่อยากมีปัญหาเขาก็จ่ายเงินให้
แต่ครั้งนี้มันคงไม่ไหวจริง อืม เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้ว
ของร้านยา อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้มานานแล้วนะ มานานแล้วหลายหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะขนาดนี้อันนี้เยอะเกินเมื่อวานเยอะเกิน เมื่อวานเยอะเกิน เข้าไปหยิบของเขาเฉยๆของในเซเว่นเด็กๆกลัวหมดเลย

เป็นเบียร์เป็นขนมอะไรพวกนี้

ใครก็ไม่กล้าว่าเพราะว่า
ล่าสุดมีข้อมูลมานะคะว่าครอบครัวนายเอก
พาตัวในเอกไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

จะได้ไม่ต้องให้กลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักศึกษาได้รับความเดือดร้อนอีก
เพราะว่าจุดตรงที่นายเอกอาศัยอยู่แล้วก็ชอบไปอลวาด
ก็คือแหล่งสถานศึกษาของเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

คือพาไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ดีครับ

ทางครอบครัวก็ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย